ช้างกูอยู่ไหนขอท่าหน่อยช้างกูอยู่ไหนนี่นะคะ
คือวันก่อนเจอพี่จาค่ะพี่จาพนมก็เล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟังว่า
ใครจะไปคิดนะแจ๊คโอ้คือเป็นคนบ้านเดียวกันไงคนสุรินทร์อะ
คือแกเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็คือคุณพ่อเป็นควานช้างนะคะ
จากคนเลี้ยงช้างใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งจาพนมจีรำเนี่ย
ยีรำขออภัยค่ะจะกลายเป็นพระเอกนักบูคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกค่ะ
พี่จาเนี่ยเปิดใจเล่าให้เราฟังเลยนะคะว่าตั้งแต่ลืมตาดูโลก
พี่จ๋าก็อยู่กับช้างแล้วค่ะช้างเชือกแรกที่ผูกพันก็คือเจ้าดอกไม้ค่ะ
ที่จะเติบโตมาพร้อมกับช้างเรียกว่าช้างคือสัตว์ประจำตระกูลของบ้าน
ยีรำเลยก็ว่าได้ค่ะแม้กระทั่งหนังเรื่องก้มยำกุ้งค่ะ
ซึ่งเป็นที่มาของท่าช้างกูอยู่ไหนเนี่ยค่ะก็สร้างมาจากชีวิตจริงของหนุ่ม
แจ้งเกิดพี่เขาใ ช่คนรู้จักทั้งโลกอะใช้คำนี้ได้เลยเนาะ
ดังนั้นนะคะ ช้างจึงเป็นเหมือนสัตว์นำโชคของจาพนมคนนี้ล่ะค่ะ ประกอบกับ
จาเองก็พี่จาเนี่ยมีความชอบเรื่องทำบุญกราบไหว้บรรพบรุษ
และกระตันยูดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีค่ะเลยทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ
แล้วคือต้องใช้คำนี้ไม่จมไม่หายไม่ตายไปจากวงการบันเทิง
ก็คือจาพนมยีรำคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
อยู่ในอายมาดนแล้วตั้งแต่น้อยแล้วครับตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วเพราะว่า
ให้เสด็จพ่อในหลวงเขาเรียกว่าเกิดจากความศรัทธา
ศรัทธาในสิ่งที่เราแบบนับถือและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำ
เท่ากับมีพระพุทธศาสนาคู่นะผมก็เลยให้พุทธคุณนำทางก็แล้วกัน
นะคะก็มีพุทธคุณนำทางนั่นเองนะคะ
บอกว่ามันผูกจิตกันมานะเป็นครอบครัวเดียวกันกับน้องช้างมาเนอะ
ใช่ส่วนเรื่องการสร้างพระพรมนะคะเนี่ยที่ห้อยอยู่ที่คอเนี่ยค่ะ
เป็นความตั้งใจที่พี่จาอยากจะสืบสารศาสนาพุทธ
คงอยู่สืบลูกสืบหลานต่อไปค่ะโดยนอกจากแจ็คสันหวังที่พี่จ๋ามอบให้แล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะแกเอาไปให้ใครรู้ไหมคะ
ดาราดังฮอลลีวูดวินดีเซลตอนเล่นฟาสเนี่ยแกไม่เคยบอกเลยนะคะ
นี่คือซอฟต์ ดาราฮ่องกงต่างเดนนี่หยวนนะคะ
ก็คือต้องบอกว่าเหรียญพระพรมรุ่น หนึ่งหกแปด ที่เนี่ยที่หลายคนเอาไปบูชา

ต้องนะคะโดยจาพนมเนี่ยตั้งใจจะนำเงินที่ได้
จากการสร้างพระทั้งหมดไปสร้างวัดที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ด้วย
เรียกว่าต่อยอดความปังปังแล้วก็ปังอีกปัง
ต่อไปเรื่อยไม่มีวันสิ้นสุดเลยค่ะ
ไปมอบให้วินดีเซล ไปมอบให้ดอนนีเยน
ไปมอบให้ดาราฮ่องกงดาราจีน

ท่าปฐมเทพนมพรหมสีหน้าอยู่ในสายท่ามวยเรา

ผมก็เลยว่าสร้างสิ่งอะไรที่เป็นแรงแรงบันดาลใจ
ตั้งแต่เล็กวัดนิเวศวัฒนารามบ้านโคกสูง
ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์

แต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาจะมีงานเกี่ยวกับพระ
เพราะว่าตัวส่วนตัวพลอยเป็นคนที่ศรัทธาในองค์พระพรมอยู่แล้ว
แล้วแกก็เลยเดินไปเจอพระพรหมที่นู่นที่ฮ่องกงก็ขอแล้วปรากฏว่ามันได้ไงแล้วได้คือความ
ฟังดูดิมีหนังฮอลลีวูดกี่เรื่องอะ มันมันมีอะไรให้เห็นไงว่าเขาปังจริงอะ
แล้วภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนี้ไม่ได้เป็นแบบว่าตัวประกอบด้านหลังนะจ๊ะ
ตัวใหญ่นะ ใหญ่นะจ๊ะ

พออยากได้ขนาดนี้พรุ่งนี้พี่แจ๊คไม่ต้องไปพลอยไป
น้องนัดไปผู้สื่อข่าวเราไป ฝากด้วยนะคะ